แล้วก็มาถึงวินาที

กับการลุ้นในการตอบคำถามว่าจะถูกหมดทั้งสี่ข้อหรือไม่
เพื่อที่จะไปมีร้านขายของชำเล็ก

สำหรับน้องชายผู้ที่ต่อสู้ชีวิต

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เราถามเราตอบกันไปหมดแล้วนะ

คำเฉลยออกมานั้นจะถูกหมดทั้งสี่ข้อหรือไม่

ห้าสิบห้าสิบ

ไหนเราทำกันเต็มที่แล้วนะครับ

พร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง
สมุนไพรเป็นข้อแรกครับ

ข้อใดไม่ใช่สรรพคุณของฟ้าทลายโจร
ผมก็ตอบตอบไปมือเท่าท่าเลย
ซึ่งตายอมเลือกตอบตัวเลือกที่สี่
แก้มือเท้าชา
ซึ่งเป็นคำตอบที่

ไม่เห็นลืมไม่เห็นหลงอะไรเลย ก็มัน
บางครั้งก็ลืมเหมือนกัน เออบาง

พคุณก็ครอบคลุมไปหมดเลย

แก้ฤทธิสีดวงทวารก็ได้นะครับ
แต่มีอยู่โรคนึงที่แก้ไม่ได้นั่นก็คือแก้
มือเท้าชานั่นเองซึ่งคุณพ่อตอบถูกนะครับ

ตอนนี้ครอบครัวของพี่อ้อมนะครับได้รับเงินรางวัลไป
ลุ้นกันต่อเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับว่า
ครอบครัวของพี่อ้อมนั้นจะทำได้ไหม

เลือกเฉลยจากเรื่อง

เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ
นี่คือพริกถุงที่หนึ่งที่พี่อ้อมเลือกเอาไว้นะครับ

ถูก
ไป
พี่อ้อมนั้นตอบคำถามข้อที่สองนี้ถูกเงินรางวัลไปต่อชีวิตจึงเพิ่มขึ้นเป็น
หนึ่งหมื่นบาทครับ
ทำไปได้สองข้อแล้วนะครับ ตอนนี้เหลืออีกสองข้อ
อีกสองข้อสุดท้ายนี้ก็คือลุ้นเงินแสนแล้วก็ลุ้นเงินล้าน
ผมภาวนาว่าขอให้เป็นไปได้ขอให้ถูกอีกสักสองข้อ
จะได้มีเงินไปต่อชีวิตกันสบายเลยนะครับพร้อมแล้วมาฟังเฉลยเรื่องต่อไปนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง อำเภอบ่อไร่ครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้มีอยู่ว่า ทิศตะวันออกของอำเภอบ่อไร่
จังหวัดตราด ติดกับจังหวัดอะไรของประเทศกัมพูชา
ตัวเลือกที่สามครับ พี่จิ้งหรีดเลือกตัวเลือกที่สาม
พระวิหารซึ่งเป็นคำตอบที่
แสนหนึ่งจะได้ไหม ลุ้น

ทิศตะวันออกของอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับ
ติดกับจังหวัดพระตะบองครับที่ถูกต้องนั่นก็คือตัวเลือกที่หนึ่ง
อะ ไม่เป็นไรยังเหลืออีกหนึ่งข้อเรามาลุ้นเงินแสนกันต่อครับ
กับคำถามเรื่อง ผลไม้ครับและคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ทุเรียนลูกไหนคือทุเรียนหมอนทอง ลูกที่สี่ครับ ซึ่งพี่เยา
เลือกตัวเลือกที่สี่ เป็นคำตอบที่

ลูกที่สี่และลูกที่หนึ่งคือพันชนีนะครับ ส่วนลูกที่สองอันนี้คือกระดุม
พี่อ้อมดูจากไหน น้ำแล้วก็ พลู เขาบอ กว่า หนามค่ะหนามถี่ หนามถี่แล้ว ก็เล็กภู
ภูมันจะเป็นมันจะเป็นเรียงๆแบบนี้นะฮะส่วนหมอนทองที่ถูกต้องก็คือลูกที่สามครับ

ไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาทครับ ผมฝากกราบ
ขอทานน้ำใจจากคุณผู้ชมกันแล้วกันนะครับเพราะว่านี่ก็อีกหนึ่งครอบครัวจริงที่เขาพบวิกฤตในตอนนี้
แล้วเขาพยายามที่จะหาทางออกก็เลยต้องมาต่อชีวิตบนเวทีแห่งนี้
สารผู้หญิงที่ชื่อว่าอ้อมเขาต้องดูแลทั้งหมดเลยทั้งคุณพ่อก็ไม่ไหวแล้ว
ใครที่พอที่จะมีกำลังทรัพย์นี่นะครับ พอที่จะช่วยเหลือกันได้คนละนิดละหน่อยก็ยังดี
ยังไงผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่มีจิตเมตตาไม่ทิ้งกันแน่นอน
ฝากครอบครัวของพี่อ้อมจากจังหวัดตราดเอาไว้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
วันนี้ขอให้คุณพ่อและทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับขอบพระคุณมากนะครับ

และสำหรับท่านที่มีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
รอดจากวิกฤตนั้นส่งเรื่องราวมาในรายการของเราที่เพจรายการเกมต่อชีวิตนะครับ

วันนี้ลาไปก่อนครับเกมต่อชีวิตสวัสดีครับ
ตอนนี้ได้เงินไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาทรู้สึกดีใจมากค่ะ
เพราะว่าทั้งชีวิตนี้ยังไม่เคยทำได้

จะเอาเงินหมื่นนี้ไปต่อชีวิตเลี้ยงครอบครัวค่ะ